ของนักธุรกิจหนุ่มไฟแรงอย่างคุณสงกรานเตชะนรงค
คุณผู้ชมเขาบอกว่าร้านนี้เนี่ยเกิดจากแรงบันดาลใจ
คือตัวเขาเองเนี่ยเป็นคนที่ชอบดื่มกาแฟอยู่แล้วนะคะ

งานนี้จริงจังมากถึงกลับไปดึงเอาย่าสนิท
ที่เป็นเชฟจากอเมริกามาช่วยกันคิดค้นเมนูสุดฟินนะ
พี่แจ๊กกะรีนของเราไปบุกมาแล้วเธอบอกว่าร้านเนี่ยสวยมาก
ไปถึงที่ขนาดนี้ก็ไม่พลาดจับเข่าคุยกับเจ้าพ่อเขาใหญ่
นอกจากจะเผยถึงเมนูโปรดของเจ้าตัวกับหวานใจแมทพิรณีแล้ว
ยังเปิดใจเรื่องวิวารอบสองให้ฟังอีกด้วยจะว่ายังไงไปฟังค่ะ
สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกรอบนึงค่ะ
ปีนี้พิเศษสุดค่ะก็คือเพิ่มเติมคือนี่
ก็เป็นอาหารที่ ที่ผมกับน้องชายซึ่งเป็นญาติของผมทำด้วยกัน

ครับชอบ ก็คือเป็นเป็นจุดหนึ่งที่เราชอบอยากมีคาเฟ่ของเราด้วย ใช่ฮะ
ใช่ครับเพราะเราเป็นคนติดกาแฟแล้วมันไม่มี กาแฟแบบที่เราชอบแถวนี้
ไปเรียนด้วย ไปเรียนไปฝึกไปอะไรหลายอย่าง อ๋อ

Feedback ดีแบบอาทิตย์หนึ่งเราขายเป็นพันแก้วนะ

นั่งอะไรใช่ฮะ ค่ะ แต่ว่าคุณการก็ไม่ได้แบบว่าต้องหลบต้องซ่อนก็นั่งปกติ
ผมหรือ ของ ทั้งคู่เลยค่ะ
ถ้าเป็นของผมนะครับผมจะชอบเป็นตัว
คือมันจะเป็นปั่นนะฮะ เป็นกาแฟปั่นผสมกับมะม่วงหิมพานต์
แต่ถ้าเป็นสาวหน่อยเขาก็จะชอบทานแบบพวกผลไม้
ขอถามทิ้งท้ายนะคะงาน เยอะขนาดนี้ยังไม่แต่งงานนะคะ นะฮะ อะไรนะฮะ
ยังไม่แต่งงาน มีข่าวหรือว่าคุณการจะแต่งงานนี่ตกใจมาก ยัง เหรอ?
ยังยังใช่ไหมคะ ยังทำงานอยู่ ยังครับยังครับ ยังต้อง

หมายถึงธุรกิจใช่ไหม คะ ถูก ต้องครับ
โอ้โหเป็นนักธุรกิจไฟแรงจริงนะ
แล้วก็ฮอตมากด้วยเพราะว่าความรักก็หวาน
คือทานกาแฟร้านนี้อาจจะไม่ต้องเติมน้ำตาลนะ

ใช่ค่ะเอาล่ะใครมีเวลาก็แวะเวียนไปลองชิมกันได้นะคะ